ตรีนเขุมโอปอิงสวัสดีครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับ
ไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี อีกสิบท่านนะครับ

นะครับ เดี๋ยวขอฝ่ายโสดเอาคลิปขึ้นนะครับ
อาจจะเป็นคลิปที่ซ้ำกันกับของท่านสุธิน
แต่ว่าเดี๋ยวจะขอพูดคนละประเด็นนะครับ

หัวเราะก็จะมาจากต้นกัญชา
ที่พรรคภูมิใจไทยจะให้พวกพ่อแม่พี่น้องปลูกนี่แหละครับ
กัญชาเป็นยาพารวย กัญชาเป็นยารักษาโรค
เพราะวันนี้พรรคภูมิใจไทยยืนยันว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไป
พวกเราปลูกได้มาละหกต้นครับ
เมื่อปลูกแล้วก็สามารถนำไปขายได้
นำไปผสมอาหารได้นำไปเป็นเครื่องปรุงอาหารได้
นำไปรักษาโรคได้นำไปป้องกันโรคได้
แล้วนำมาพีสูบกันเองก็ยังได้ครับ
แต่อย่าเดินออกนอกบ้านนะ ส่งกันแถวๆนี้แหละ ไม่เป็นไร
นะครับ อย่าพกพาไปที่อื่นเป็นอันขาด
มีกันคนละหกต้นแล้วไม่ต้องขอกันไม่ต้องซื้อกัน
เอาไปขายให้กับองค์กรภาครัฐที่จะตั้งขึ้นมารับซื้อจากพ่อแม่พี่น้องทุกคนกิโลละ

จะรวยวันไหน ครับท่านประธานครับ
ขออนุญาตสรุปคำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นท่อนๆเลยนะครับ
อันดับแรกทางรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่า กัญชา ไม่ใช่ยาเสพติด
แต่ว่ากัญชาเป็นยาพารวย
แล้วก็บอกว่ากัญชาใช้ปลูกได้ทุกบ้านเลย

ตอนนี้เท่าที่ผมทราบมาจากในกรรมธิการเนี่ย

จะรับซื้อกัญชาเนี่ยกิโลกรัมละ เจ็ดหมื่น บาท
ไม่รวยตอนนี้จะไปรวยตอนไหน
แต่ว่าการรับซื้อท่านก็ไม่ได้ใช้เงินของท่านรับซื้อ
ก็จะใช้หน่วยงานของรัฐ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความพยายามที่จะใช้อย.เนี่ยแหละ

ในการซื้อกัญชา

เอากัญชาเนี่ยไปผสมอาหารได้

เพิ่มเสียงหัวเราะให้กับประชาชนด้วยกัญชา
เสียดายครับแทนที่จะเพิ่มเสียงหัวเราะและความสุข
ให้กับประชาชนด้วยนโยบายทางสาธารณสุข

แต่ว่า เพิ่มเสียงหัวเราะให้ประชาชนด้วย กัญชา
แต่สิ่งที่สำคัญกับการนำเอากัญชาไปผสมอาหารเองก็ตาม
หรือว่าการเอากัญชาไปพี้อยู่ที่บ้านเองก็ตาม
เนี่ยนะครับท่านประธานจะเห็นได้อย่างชัดเจนครับ

ไม่ใช่วัตถุประสงค์เพื่อการแพทย์อย่างแน่นอน

เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นก็ได้ครับเอาลงไปก่อน

ผมขออย่างนี้ก่อนครับ เอ่อ เราผม

อยากให้ท่านประธานผ่านไปถึงเพื่อนสมาชิกนะครับ
ก่อนที่จะฟังผมอภิปรายต่อไปนะครับเพราะว่า เอ่อ
คล้ายๆกับเวลาเราจะพูดเรื่องคณิตศาสตร์ท่านประธาน

จะพูดเรื่องคณิตศาสตร์เนี่ยแล้วเถียงกันตั้งแต่ต้นเลยว่า

แบบนี้คงคุยเรื่องคณิตศาสตร์กันต่อไปไม่น่าจะได้

อันดับแรกต้องยอมรับก่อนว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง

ผมขอให้ยอมรับข้อได้จริงสามข้อร่วมกันก่อน

กัญชาเนี่ยไม่ใช่ยาครอบจักรวาลนะครับ
แล้วก็ยาครอบจักรวาลเนี่ยยังไม่มีเกิดขึ้นในโลกใบนี้
ผมไม่ได้บอกว่าไม่มีนะแต่ว่ายังไม่มีเกิดขึ้นในโลกใบนี้
และตัวกัญชาเองเนี่ยยังไม่ใช่ยาครอบจักรวาล

เพราะฉะนั้นข้อที่จริงนี้เชื่อว่ายอมรับร่วมกันได้นะครับ

กัญชาเนี่ยมีทั้งประโยชน์ แล้วก็มีโทษด้วยนะครับ
แต่ผมเปิดเลยว่าแล้วแต่มุมมองครับว่า
แล้วแต่ว่าท่านจะเห็นประโยชน์มากกว่าหรือว่าท่านจะเห็นโทษมากกว่า
ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าขอให้ยอมรับร่วมกันก่อนว่า
กัญชาเนี่ยมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษอันนี้ยอมรับกันได้นะครับ

กัญชาถ้าจะนำเอามาใช้ในการพีนะครับ
คือการเอามาปุ้นเนี่ยเอามานันทนาการเนี่ยนะครับ
จะต้องระมัดระวังโทษของมันด้วยเหมือนกับสูบบุหรี่เหมือนกับดื่มเหล้า
อย่างบุหรี่เนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะครับมีแต่โทษอย่างเดียวนะครับ
แต่เราก็ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถสูบบุหรี่ได้ใช่ไหมครับ
แต่ว่าต้องมีกฎหมายในการระมัดระวังทั้งตัวตัวเขาเอง
แล้วก็ตัวประชาชนที่อยู่รอบเขาถูกต้องไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายอมรับสามอย่างนี้ร่วมกันได้เนี่ย
เราจะไปต่อกันได้แล้วก็ต้องขอแถลงจุดยืนของตัวผมเอง
แล้วก็พรรคก้าวไกลด้วยนะครับว่าพวกเราเนี่ยสนับสนุนกัญชาทางการแพทย์นะครับ
และโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลเองเนี่ยนะครับถ้าจะให้พูดไปถึงโอ้โหแบบปลายสุดอุโมงค์เลย
เรื่องของการนำมานันทนาการการเปิดเป็นคาเฟ่กัญชากันอะไรอย่างเงี้ย

แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการให้มีการควบคุมให้ถูกต้อง
ควบคุมให้เหมาะสมดูแลรัฐเนี่ยเราในฐานะที่เป็นรัฐ
ดูแลสุขภาพของคนที่เขาไม่ได้สูบนะครับอันนี้ยอมรับร่วมกันนะครับ
ขอสไลด์ขึ้นเลยครับเป็นสไลด์ที่หกครับ เอาสไลด์ที่หกเลยครับ
ผมวันนี้จะมีการพูดในเรื่องของวิชาการเยอะเหมือนกัน เรื่องประโยชน์ของกัญชาครับ
ถัดไปก่อนครับถัดไปก่อนอ๋อไม่ใช่หกถัดไปครับก่อนหน้านี้ครับ
ประโยชน์ของกัญชาทางการแพทย์ หก ภาวะครับ สไลด์ที่สามมั้งครับ ขออีกที
แล้วก็มาพูดถึงของโทษมันนะครับแล้วก็ค่อยมาลงในเรื่องของกฎหมาย
แล้วก็จบด้วยเรื่องข้อเท็จจริงบางประการนะครับ
อันดับแรกเนี่ยนะครับอันนี้ด้วยเป็นกลางเลยท่านประธานผมยกมาแบบแฟร์มากก็คือว่า
อันนี้เป็นประโยชน์ของกัญชาทางการแพทย์ที่ยกมาโดยกรมการแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เขาบอกว่ามีหกภาวะท่านประธานที่มีหลักฐานที่มีคุณภาพชัดเจน
แต่ท่านประธานจะเห็นว่าผมเนี่ยใส่เครื่องหมายคำถามเอาไว้เดี๋ยวผมให้ดูต่อไปว่าทำไมผมถึงใส่เครื่องหมายคำถามนะครับ
แต่เอางี้ละกัน กรมการแพทย์ซึ่งนำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ
บอกว่าเฮ้ยหกโรคนี้แหละกัญชาใช้ได้มีหลักฐานสนับสนุนชัดเจนมีอะไรมั่ง
โรคปวดประสาทนะครับเบื่ออาหารในคนที่เป็นเอสน้ำหนักน้อยแล้วก็อันสุดท้ายนี่สำคัญคือการเพิ่มคุณภาพชีวิตในผู้ป่วยระยะประคับประคอง
ที่อยู่ในกลุ่มระบบประสาททั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านนี้ที่สุดคือแพทย์ด้านไหนฮะ
ประสาทถูกไหมฮะเขาเรียกว่าประสาทอายุรแพทย์หรือว่า
Neurologist สไลด์ถัดไปครับ แล้วก็มีอีก สี่ ภาวะครับ
กรมการแพทย์ซึ่งนำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ประกาศออกมาว่าเอออันเนี้ยน่าจะ เมื่อกี้บอกว่ามีแน่ๆ
อันนี้บอกเออน่าจะแล้วกันนะครับมีอยู่สี่โรคครับ
มีปาร์กินสันที่สั่นๆแงกๆนะฮะแล้วก็มีอัลไซเมอร์ที่โอ้โห
หลงลืมเยอะมากนะครับแล้วก็วิตกกังวลทั่วไป
แล้วก็ปลอกประสาทอักเสบมีอาการปวดพวกนี้นะครับ
สังเกตดูดีๆท่านประธานครับสี่ภาวะนี้ก็ยังเป็น
เป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหกบวกสี่เนี่ย
เป็นโรคทางระบบประสาทหมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องไปฟังว่า
คุณหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้ที่สุดคือ นิวโรโลจิสต์ หรือว่าประสาทอายุรแพทย์
เขาว่ากันยังไงถัดไปครับ ก็มีประกาศของสมาคมประสาทวิทยา
แห่งประเทศไทยออกมานะครับซึ่งก็เป็นสมาคมของคุณหมอ
ทางด้านโรคระบบประสาทนี่แหละประกาศเมื่อวันที่สี่
กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับผมสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ
คือคุณหมอเขาเขียนค่อนข้างเรียกว่าชัดเจนแจ่มแจ้ง
ไม่สามารถจะชัดเจนไปได้มากกว่านี้แล้วนะครับคุณหมอบอกว่า
โรคลมชักเนี่ยเฉพาะชนิดนี้เท่านั้นนะครับ
คือดาเว่เลนน็อกเกสเตาเนี่ยนะครับที่พอจะมีหลักฐานบ้างนะครับ
ถัดไปครับ แต่ถ้าเป็นโรคอื่นๆเนี่ยที่ส่งต่อๆกันเนี่ยนะครับ
ยังไม่มีความชัดเจนเลย ยกเว้นและยิ่งไปกว่านั้นนะครับคือ
กลับมีหลักฐานว่าเฮ้ยผลข้างเคียงเวลาเอาไปใช้อะกลับจะเยอะกว่าซะด้วย
ถัดไปครับ อัลไซเมอร์ ปาร์กินสัน โรคลมชักอื่นๆ นอกจากโรค Dravet Lennox-Gastaut เนี่ยนะครับ
ไม่มีหลักฐานเลยนะครับว่าสามารถเอาไปใช้ได้
และที่สำคัญท่านประธานดูข้างบนครับตรงอัลไซเมอร์กลับมีหลักฐานว่า
ผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยเอาไปใช้เนี่ยกลับทำให้สมองเสื่อมมากขึ้น
มีการรู้คิดและความจำแย่ลง อ้าวกลายเป็นแย่ไปกว่าเดิมท่านประธาน
ถัดไปครับ คุณหมอเขายังพูดถึงเรื่องโรคอื่นๆอีกนะครับ
เช่นโรคปวดหัวโรคนอนไม่หลับอะไรต่างๆเนี่ยครับถัดไปครับ
พวกนี้ก็ยังบอกว่าเฮ้ย ไม่มีหลักฐานสนับสนุนที่ชัดเจนเลย
มันก็ขัดกับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยประกาศออกมา
ถัดไปครับ นอกจากนั้นท่านประธานครับ ถ้าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ของแพทยสภานะครับ
ทางแพทยสภาเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลย
ท่านรวบรวมประกาศแล้วก็แถลงการของสมาคมแพทย์ต่างๆรวมถึงราชวิทยาลัยแพทย์ต่างๆในประเทศไทยเอาไว้ในนั้นเพียบไปหมดเลยครับ
มีทั้งหมอยุรกรรมหมอเด็กหมอจิตหมอดมยาหมอประสาทนะครับพวกนี้เต็มไปหมดเลยครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับผมคงไม่สามารถยกมาให้ดูได้ทั้งหมด
แต่ว่าโดยสรุปก็คือว่า ก็ไม่ได้มีแม้แต่ราชวิทยาลัยเดียวนะครับที่สนับสนุนในเรื่องนี้
ถัดไปครับ สุดท้ายแพทยสภาเองครับก็เป็นเจ้าภาพประกาศออกมาเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ถึงข้อกังวลต่างๆก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรให้ใช้ก็ได้นะครับ
แล้วก็โอเคยอมยอมให้ใช้ในข้อบ่งชี้ตามที่กรมการแพทย์ว่าแล้วกันนะไอ้หกบวกสี่เนี่ยยอมแล้วกันถึงแม้ว่าทางสมาคมประสาทอายุรแพทย์จะบอกว่าเออมันไม่ได้มีหลักฐานก็ตามนะครับ
แล้วก็ขอให้ใช้โดยแพทย์ที่ผ่านการอบรมมีใบเซอร์นะจากกรมการแพทย์เท่านั้น
แล้วดูสิครับว่าทางแพทยสภาเนี่ยนะครับสมาคมของคุณหมอในประเทศไทยเนี่ยเขาว่าไง
คือห้ามใช้เป็นยาชนิดแรก ให้ใช้เป็นยาลำดับท้าย
จริงก็คล้ายกับประกาศของกรมการแพทย์เหมือนกันนะครับ
ที่เช่นใช้ในโรคลมชักที่ดื้อต่อยาแล้ว หมายความว่าจะไม่ใช้เป็นลำดับแรก
ต้องใช้ในกรณีที่ใช้ยาปกติอะ แล้วมันใช้ไม่ได้ แล้วค่อยมาใช้อันนี้นะครับ
แล้วก็ห้ามใช้ในหญิงตั้งคันให้นมบุตรแล้วก็คนอายุไม่เกินยี่สิบห้าปี
ซึ่งอันนี้เหนือกว่าใช่ไหมครับเหนือกว่าของรัฐมนตรีที่ประกาศออกมา ยี่สิบ ปี
ของแพทย์เนี่ยเขาใช้ ยี่สิบห้า ปีเลยนะครับ
ไม่ผสมกัญชาลงไปในอาหารไม่ผสมลงไปในขนม
ไม่ให้ใช้เพื่อการนันทนาการนะครับไม่ให้ใช้ช่อดอก
แล้วก็ไม่ใช่ใช้ในโรคอื่นๆที่ไม่มีข้อบ่งชี้
ท่านประธานครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมองทั้งประโยชน์และโทษนะครับ
ซึ่งเมื่อกี้อย่างที่ผมเรียนไปว่าโอเคเราไม่ว่ากันนะครับ
ถกเถียงเชิงวิชาการว่าอันไหนมีหลักฐานอันไหนไม่มีหลักฐานเนี่ย

แต่ว่าเวลา รัฐมนตรีเนี่ยจะเอา นโยบายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ
ซึ่งมันส่งผลกระทบกับชีวิตสุขภาพอนามัยของประชาชนเนี่ย

ขอยกมาอันหนึ่งแล้วกัน ถัดไปครับ
จริงๆจะพยายามหลีกเลี่ยงนะกับการเอาอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับ

แต่ผมขอเอาไว้ก่อนเลยว่า
ขอท่านรัฐมนตรีว่าอย่าเอาอันนี้มาตอบแล้วนะครับ

ไปครับซึ่งมันมีข้อความสนับสนุนอยู่จริงท่านประธานก็คือว่า
ในงานเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยสูบบุหรี่ครั้งแรกเนี่ยนะครับ
มีโอกาสเสพติดสองในสามหมายความว่าไงครับ
หมายความว่ามีคนสามคนเดินไปสูบบุหรี่ครั้งแรกเนี่ย
ในนั้นท้ายที่สุดจะติดบุรี

แต่ถ้าดื่มเหล้าจะมีโอกาสประมาณหนึ่งในห้านะครับ
แต่เสพกัญชาเนี่ยไม่ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ

หมายความว่าคนร้อยคนเดินไปเสพกัญชาเนี่ย
มีไม่ถึงเก้าคนที่จะติดกัญชานะครับ
ซึ่งท่านประธานครับถ้าเราพิจารณาเพียงเท่านี้
มันก็อาจจะทำให้เราเข้าใจได้นะครับว่า
เออเสพกัญชาเนี่ยมันติดยากกว่าเสพเหล้า
ดื่มเหล้าหรือว่าสูบบุหรี่นะครับ

จริงแล้วเราไม่ควรที่จะ พิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง

งานที่เกี่ยวกับกัญชางานที่เกี่ยวกับเหล้าบุหรี่

มีแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งในสามนะครับ
ของคนที่สูบบุหรี่เนี่ยแล้วจะติดบุหรี่

หมายความว่าโอ้โหตัวเลขมันต่างกับเมื่อกี้ตั้งเยอะนะนะครับ

เราต้องอ่านทั้งหมดเหมือนเวลาเราอ่านกฎหมาย
เราจะอ่านมาตราเดียวแล้วก็มาเถียงกันกับไอ้วรรคแรก

ตอนแรกกับตอนท้ายของวรรคเดียวกันแบบนี้ไม่ได้

แล้วต้องพิจารณาถึงเจตนารมณ์ของกฎหมายด้วย
การอ่านงานทางวิชาการเนี่ยก็คล้ายกันท่านประธานครับ
การพิจารณาเนี่ยนะครับในงานนี้
นอกจากมีข้อสนับสนุนแล้วก็อาจจะมีข้อโต้แย้งได้
ยกตัวอย่างเช่นในงานนี้ในข้อ สามจุดสาม วรรคแรกตอนท้าย

ครึ่งหนึ่งของผู้เสพกัญชาเนี่ยนะครับจะติดกัญชาภายในห้าปี
แต่ถ้าดื่มเหล้าเนี่ยภายใน สิบสาม ปี
ถ้าสูบบุหรี่เนี่ยภายใน ยี่สิบเจ็ด ปี
เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาเฉพาะเรื่องความเร็วในการเสพติดอย่างเดียวเนี่ย
ก็อาจจะเห็นได้ว่าเฮ้ยกัญชาเนี่ยเสพติดได้เร็วกว่า
ก็แปลว่ากัญชาเสพติดได้ง่ายกว่าการดื่มเหล้ากับสูบบุหรี่

และอีกอันหนึ่งก็คือเวลาเราจะยกงานไหนไปอะครับ
ซึ่งอันนี้เขาเขียนอยู่ในข้อสี่วักสี่ตอนท้ายนะครับ

ก็คือเขาบอกว่าเฮ้ยงานนี้ถึงแม้มันจะมีทั้งส่วนที่สนับสนุนนะ
มีศูนย์ Data นะแต่เวลาถ้าจะเอางานนี้ไป
จะต้องมีมาตรการป้องกันที่เข้มงวด
สำหรับการป้องกันการเสพติดกัญชาด้วยนะครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ท่านประธานต้องยอมรับก่อน
ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
และมันส่งผลเสียให้กับประชาชน
แล้วก็ชีวิตของ เด็กและเยาวชนเยอะเหมือนกัน

คือถ้าผู้ใหญ่เนี่ยโตกันแล้ว
แล้วรู้เรื่องจริงๆรู้ถึงผลดีผลเสียของมันจริงๆเนี่ย

ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าสูบบุหรี่เนี่ยทำให้เป็นมะเร็งปอดนะ

ถ้าท่านรู้แล้วท่านยังจะจะดื่ม

เพราะฉะนั้นผมจะไม่วิพากษ์ในกรณีของผู้ใหญ่แล้วกัน

แต่ผมสนใจในเด็กและเยาวชนท่านประธานครับ
อันนี้เป็นข้อมูลจากราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย
นะครับก็คือราชวิทยาลัยของคุณหมอเด็กนั่นแหละนะ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีข้อถกเถียงกันว่า
ตกลงเคสมันเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่ามัน
มันเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันแล้วมันเป็นยังไง

ว่าอะเนี่ยยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกมิถุนาเนี่ยหลังปลดล็อกเนี่ยมีหกเคสมีประมาณวันละเคส
ถัดไปครับ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเนี่ยมีสามเคสนะครับ สไลด์ถัดไปแล้วครับ
แล้วก็ หนึ่งถึงสิบ กรกฎาคมเนี่ยนะครับ ถัดไปครับ
สิบ กรกฎาคมเนี่ยครับก็มีอีก ห้า เคส
ก็มีวันละประมาณเคสหนึ่งสองวันเคสหนึ่งนะครับ
ที่เข้ามาสู่ในระบบของราชวิทยาลัย

สิ่งสำคัญทำไมผมถึงสนใจในเด็ก
คือความรู้สึกนึกคิดที่เพียงพอ
ที่จะรู้ได้ว่าอะไรดีกับเขาหรือว่าไม่ดีกับเขา
เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่

ท่านจะต้องคิดคำนึงถึงเด็กและเยาวชนให้มาก

เพราะว่าเด็กและเยาวชนจะโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญในอนาคตถูกไหมฮะ

ผมขออนุญาตยืมสไลด์จากอาจารย์จุฑามณีมานะครับ

คือท่านใช้คำนี้ครับว่า
เมื่อเด็กโดนการใช้กัญชาไปเนี่ยนะครับ

เมื่อเด็กโดนพิษเหล่านี้ไปแล้วเนี่ย
เขาไม่สามารถย้อนคืนกลับมาได้
และพิษเหล่านี้มันก็มีได้ทั้งทางตรง
ท่านประธานแล้วก็มีได้ทั้งทางอ้อม

นะครับเพราะฉะนั้น เรามีความจำเป็น
จริงท่านประธานที่จะต้องปกป้องดูแล

ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด

ก็คือปีนี้นี่แหละ สองพันยี่สิบสอง นะครับ

เป็นง่ายสามข้อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ
เขาสรุปมาว่าถ้าประเทศไหน
กัญชาให้ถูกกฎหมายนะ

ก็จะมีผู้ป่วยจากกัญชาเพิ่มมากขึ้น

และจะทำให้มีผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ย

และการฆ่าตัวตายก็เพิ่มขึ้นด้วย
นะครับเอาสไลด์ลงแป๊บหนึ่งครับ

ต้องย้ำจุดยืนอีกครั้งหนึ่งครับว่า

ไม่ได้ต่อต้านกัญชาทางการแพทย์เลยนะครับ

โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมสนับสนุนกัญชาทางการแพทย์เนี่ยก่อนตั้งแต่ท่านอนุทินจะ
มาอีก เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ และต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าพรรคก้าวไกลนะครับไม่ได้คัดค้านเลยถ้าสมมติว่าปลายทางอุโมงค์เนี่ย

แต่ขอเถอะขอให้มันมี
กระบวนการต่างอย่างรัฐกลุ่มเพียงพอ

ตรงนี้ผมจบในช่วงการแพทย์แล้วนะฮะใช้เวลาประมาณหนึ่งในสามนะครับ
ต่อไปจะเข้าสู่ในเรื่องของกฎหมายแล้ว

สถานะทางกฎหมายของกัญชาในประเทศไทยเนี่ยครับ

ประวัติศาสตร์ไปด้วยกันก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะสองสี่หกห้าครับมีพรบยาเสพติดให้โทษ
เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยตั้งแต่ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง
แต่ตอนนั้นดันลืมท่านประธานไม่มีกัญชาอยู่ในนั้นลืม
ตอนปี สองสี่เจ็ดเจ็ด หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองมาได้สองปีครับ
มีพรบกัญชาแยกออกมาเลยทีนี้ก็กัญชาเนี่ยเป็นยาเสพติดให้โทษ
ในประเทศไทยตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดเจ็ดเป็นต้นมานะครับ ปีหนึ่งเก้าครับ
มีพรบปปสนะครับให้ออกมาปราบปรามอะไรต่างๆว่ากันไป
และปีสองสองเนี่ยก็ออกพรบยาเสพติดให้โทษฉบับใหม่นะครับ
แล้วก็วอยของปี หกห้า ทิ้ง วอยของปี เจ็ดเจ็ด ทิ้ง แล้วก็ยุบมาอยู่ในปี
ซึ่งกัญชาก็อยู่ในปีสองสองนี้ด้วยถัดไปครับมีมาตราที่สำคัญนะครับ
คือมาตราแปดที่อยากให้คำนึงกันไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะโยงไปสู่ประเด็นถัดไป
ท้ายที่สุดนะครับว่า รัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็คือ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการ
คณะกรรมการตามกฎหมายนี่คือคณะกรรมการยาเสพติดให้โทษนะครับ
มีอำนาจที่จะประกาศเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ให้ยาเสพติดเนี่ย เปลี่ยนแปลงประเภทได้
กำหนดชื่อกำหนดประเภทของยาเสพติดได้ว่างั้นเถอะนะครับ
เพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ยรัฐมนตรีเนี่ยครับ
สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเภทของยาเสพติดได้ ตั้งแต่ปีสองสองแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะว่ามีประมวลกฎหมายยาเสพติด
เดี๋ยวพูดต่อไปครับ ถัดไปครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนไปว่ากัญชาเนี่ยก็เป็นยาเสพติดให้โทษเรื่อยมานะครับ
มาจนถึงปีหกสองให้ดูพอยต์แรกก่อนตอนปีหกสอง
ตอนปีหกสองเนี่ยนะครับมีประกาศกระทรวงสาธารณสุขออกมา
เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง นะครับ
อนุญาตครับ ให้บุคคลลังต่อไปนี้สามารถผลิตได้คือปลูกได้นะ
นำเข้าก็ได้ส่งออกก็ได้จำหน่ายก็ได้มีไว้ในครอบครองก็ได้ครับ
ก็คือหน่วยงานของรัฐนะครับคุณหมอสาขาต่าง
มหาวิทยาลัยวิสาหกิจชุมชนนะครับหรือว่า ผู้อื่นที่รัฐมนตรีกำหนดละกัน
จุดสังเกตท่านประธานคือ ท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย
เข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้า
หมายความว่าไงครับ หมายความว่าประเทศไทยอยู่ในยุคของกัญชาทางการแพทย์
ตั้งแต่ก่อนวันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือนายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย
จะเข้ามารับตำแหน่งแล้ว
เพราะฉะนั้นคนที่ทำให้ประเทศไทยกัญชาในประเทศไทยเนี่ย
เข้าสู่ยุคกัญชาทางการแพทย์ไม่ใช่ท่านอนุทิน
แต่มีมาก่อนแล้ว แต่ท่านอนุทินทำอะไรเดี๋ยวว่ากันต่อไป

ท่านอนุทินออกประกาศนะครับสไลด์ถัดไปครับ
รับตำแหน่งเมื่อช่วง ปลายปีหกสองใช่ไหมครับ
ปลายปีหกสามเนี่ยออกประกาศมาเมื่อวันที่แปดธันวาคมสองห้าหกสามนะครับ
เรื่องที่ปลด ยังเป็นยังให้กัญชาเนี่ยเป็นยาเสพติดให้โทษอยู่
อันนี้ยังเป็นอยู่นะฮะเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้า

เปลือกใบลำต้นอะไรสารสกัดที่ไม่ ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสอง
แต่สังเกตอันหนึ่งครับคือช่อดอกไม่เอานะ
ช่อดอกเนี่ยยังเป็นยาเสพติดอยู่
ซึ่งประกาศนี้ผมเห็นด้วยไหมเอ้ยผมเห็นด้วย อันนี้โอเคนะครับใช้ได้เลย
ถัดไปครับ ต่อมาครับ อีกหนึ่งปีถัดมา
พฤศจิหกสี่ครับก็มี การให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติด
ตรงนี้สำคัญท่านประธาน ประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยนะครับ
ก็คือเป็นกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติอันนี้ต้องผ่านสภา
ต้องทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งท่านประธานว่า ประมวลกฎหมายยาเสพติดผ่านสภา
ถึงแม้จะไม่มีคำว่ากัญชาอยู่ในนั้น ซึ่งเอาจริงอะผมเห็นด้วยนะ
ไม่ควรจะไปใส่คำว่าเช่นเข้าไปในกฎหมายท่านประธาน
เราเราอยู่ฝ่ายนิติบัญญัติคงคุ้นเคยกับกฎหมายนะฮะ
การใส่ตัวอย่างต่างไปอยู่ในกฎหมายแม่เช่นนั่นเช่นนี่เช่นโน่นเช่นนั่นน่ะ
มันรกเราควรเอาไปใส่อยู่ในกฎหมายลูกนะครับ
และเมื่อมีพรบให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดออกมาถามว่าประกาศเมื่อสักครู่นี้
ของท่านอนุทินตอนเดือนธันวาหกสาม ที่กัญชายังเป็นยาเสพติดให้โทษอยู่
ยกเว้น ยกเว้นช่อดอกนะครับเฉพาะช่อดอกเท่านั้นที่เป็น
อย่างอื่นเนี่ยไม่เป็นเนี่ยนะถามว่าอันนั้นยังใช้ได้อยู่ไหม
ยังใช้ได้อยู่นะครับ ตามมาตราเจ็ดแล้วก็มาตราแปดประกอบกันนะครับ
ของประมวลกฎหมายยาเสพติดก็คือประกาศที่มันมีอยู่ก่อนนั้น
ก็คือให้ยังใช้ได้อยู่จนกว่าจะมีประกาศฉบับใหม่ออกมาเพื่อ
วอยของเดิมออก นึกไหมท่านประธาน เพราะฉะนั้นวันที่สภาผ่านประมวลกฎหมายยาเสพติด
กัญชาก็ยังคงเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อเดือนธันวาปีหกสามอยู่ดี
ยังเป็นอยู่นะครับ แต่กัญชาเนี่ยมันหลุดจากการเป็นยาเสพติดให้โทษ
ตามนี้ครับตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับ ซึ่ง กำหนดเฉพาะสารสกัดเท่านั้น
สารสกัดของกัญชาเท่านั้นที่เป็นยาเสพติด เมื่อกำหนดเฉพาะสารสกัดเท่านั้นเป็นยาเสพติด
แต่ไอ้ตัวนั้นกลับไม่เป็นซึ่งตรงนี้แหละที่เป็นปัญหา
ในตอนท้ายตรงอนุขอไข่เนี่ยครับท่านก็บอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆไม่เป็นไร เอาไว้ให้มันมีผลภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ท่านประกาศวันที่เก้ากุมภาพันธ์ก็จะมีผลในวันที่เก้ามิถุนายนที่มีปัญหากัน
ผมชี้ให้เห็นว่าเฮ้ยตกลงตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างนั้น
และที่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยอ้างว่าเฮ้ยมันเกิดจากการที่แหมเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคนะ
สภามันผ่านกระบวนการช้าเนี่ย มันจริงหรือเปล่า ถัดไปครับ
ทีนี้เนี่ยท่านประธานครับต้องยอมรับร่วมกันจริงว่า
มันเกิดศูนยากาศทางกฎหมายขึ้นจริงนะในประเทศไทยในเรื่องของกัญชา
อันนี้ผมแฟร์สุดเลยนะก็คือเกิดเนี่ย วันที่เก้าถึงวันที่สิบหกมิถุนายนเนี่ย
ศูนยากาศแน่ๆเพราะอะไรครับก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีเจ็ดเจ็ดเป็นต้นมา
กัญชาเนี่ยเป็นสารเสพติดให้โทษประเภทที่ห้ามาตลอดเลยนะครับ
มาถึงตอนปีหกสองช่วงต้นปีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหม
เป็นกัญชาทางการแพทย์ตอนกุมภาหกสองนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยมันหลุดจากการเป็นยาเสพติด
คือวันที่ เก้า มิถุนายน หกห้า ถูกต้องไหมครับ
เพราะฉะนั้นณวันที่สิบณวันที่สิบเอ็ดณวันที่สิบสองมิถุนายนเนี่ย
กัญชายังไม่ไปฮะยังอยู่สไลด์เดิม
ณวันที่สิบณวันที่สิบเอ็ดและสิบสองเนี่ย
กัญชาเนี่ยไม่ได้ต่างกับมะม่วงเลยฮะ

กัญชาคือไม่เป็นอะไรเลยครับ
แต่กัญชาเปลี่ยนสถานะอีกครั้งหนึ่งครับ
วันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้า

กลายเป็นสมุนไพรควบคุมครับ

แต่ ในระหว่างนั้นเนี่ย
ท่านรัฐมนตรีก็พยายามที่จะประกาศออกมานะครับว่า
เออเนี่ยฉันพยายามจะควบคุมแล้วนะ

แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีประกาศเป็นเหตุรำคาญเรื่องควันเคินอะไรต่าง
เมื่อวันที่สิบสี่เดือนหกนะครับ
แต่ผมจะชี้ให้ท่านประธานดูว่าทั้งหมดเนี่ย

มันมันใช้ไม่ได้จริงเลยเดี๋ยวผมให้ดูว่าเพราะอะไร

การประกาศเป็นเหตุรำคาญเนี่ยนะครับ
ใช้อำนาจตามพรบการสาธารณสุขนะครับ

มีอยู่ไม่กี่มาตราท่านประธาน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดทับหนึ่งนะครับ
ท่านประธานลองดูตัวที่ผมไฮไลท์เอาไว้นะฮะที่ผมคัดไว้
อำนาจของเจ้าพนักงานเนี่ยที่จะกระทำการตามพรบเนี่ย

ออกคำสั่งเป็นหนังสือออกคำสั่งเป็นหนังสือออกคำสั่งเป็นหนังสือประกาศพื้นที่
ถ้าเจ้าหน้าที่เจอคนยืนสูบกัญชาอยู่

ต้องไปออกต้องกลับไปพิมพ์คอมพิวเตอร์ใส่ฟอร์ม
ประกาศออกมาเป็นหนังสือแล้วเดินไปให้เขา

อันนี้มันเป็นประกาศที่
มันใช้ไม่ได้จริงนะครับ
ถ้างั้นผมอาจจะต้องถามไปที่ท่านรัฐมนตรีเลยว่า
แล้วพอท่านประกาศออกมาท้ายที่สุดท่านได้บังคับใช้อำนาจตามอันเนี้ยที่ท่านได้ออกมาบ้างไหม
กี่ครั้งแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ถัดไปครับ อันนี้หนักกว่าท่านประธานเรื่องสมุนไพรควบคุมนะครับ
ท่านใช้อำนาจบอกว่าท่านใช้อำนาจตามมาตราสี่มาตราสี่สี่มาตราสี่ห้าอนุสามมาตราสี่ห้าอนุห้านะครับ
ตามพรบคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย
ผมให้ดูก่อนอำนาจที่ท่านอ้างคือมาตราสี่สิบสี่มาตราสี่ไม่ต้องดูแล้วกันเพราะมันเป็นบทนิยามนะ
ดูมาตราสี่สิบสี่ครับ เขาบอกว่าเพื่ออะไรครับ เพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองสมุนไพรครับ
คุ้มครองใครครับท่านประธาน คุ้มครองประชาชนไหมไม่ใช่
เพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองตัวสมุนไพรนะ อันนี้จำไว้ดีๆนะฮะถัดไปครับ
ประกาศเนี่ยท่านก็ประกาศออกมาถูกไหมครับเมื่อวันที่สิบหกว่าเนี่ยให้เป็น
ข้อหนึ่งเลยให้กัญชาเนี่ยนะครับหรือว่าสารสกัดของกัญชาเนี่ยเป็นสมุนไพรควบคุม
อันนี้ได้ไหมมีผลไหมมีอันนี้มีผลละกัญชาเป็นสมุนไพรควบคุมแล้วเอาโอเคนะครับ
ข้อสองครับอนุญาต ให้คนอายุเกินยี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้แล้วกันนะครับ
แล้วก็แต่ว่าเออห้ามสูบในที่สาธารณะนะพวกสตรีมีคันให้นมบุตรก็ห้ามสูบนะ
คนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ยก็ไม่ได้นะ ห้ามจำหน่ายให้เขานะนะครับ
ข้อสามคืออนุญาตให้หมอข้อสี่คืออนุญาตให้คนไข้
ท่านประธานสังเกตคำว่าอนุญาตให้ดีๆเดี๋ยวผมชี้ให้เห็นต่อไปว่าคำนี้มีปัญหาอย่างไร
ถัดไปครับ พอมาดูมาตรา สี่สิบห้า อันนี้ยังเป็นอำนาจของท่านนะที่ท่านที่ท่านอ้างไว้ใช่ไหมฮะ
เพื่อประโยชน์ในการอะไรฮะคุ้มครองประชาชนป่ะไม่ใช่
คุ้มครองสมุนไพรควบคุมให้รัฐมนตรีนะครับประกาศกำหนดหลักเกณฑ์
วิธีการและก็เงื่อนไข ในสี่อย่างดังต่อไปนี้เดี๋ยวผมให้ดูต่อไปครับ
มาตรา สี่สิบหก ครับ ถัดไปครับ มาตรานี้ครับ สไลด์นี้จริงๆแทบจะเป็นสไลด์ที่เกือบจะสำคัญที่สุด
ในการอภิปรายเลยนะครับ พรบคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะครับ
ในมาตรา สี่สิบหก เนี่ยเขาห้ามเอาไว้ครับว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดศึกษาวิจัย
หรือส่งออกสมุนไพรควบคุมหรือจำหน่ายหรือแปรรูปสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้า
เว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตนะครับใบอนุญาตไม่ใช่ได้รับอนุญาตนะครับ
ผมแปลไทยเป็นไทยให้ข้างล่างครับคือสี่องค์ประกอบครับมีอะไรบ้างครับที่ต้องขอใบอนุญาตหนึ่ง
วิจัยครับต้องขอใบอนุญาต สอง ส่งออกก็ต้องขอใบอนุญาตครับ สาม ขายครับ ขายก็ต้องขอใบอนุญาต
วิจัยไม่เป็นไรอันนี้เรื่องของนักวิจัยดูสาม สี่ครับคือขาย คือเอาไปขายเลยอะขายต้นกัญชาขายอะไรกันก็ว่ากันไป
ส่วนสี่คือแปรรูปเพื่อการค้ายกตัวอย่างเช่นอะไรท่านประธานเอามายำอันนี้แปรรูปแล้ว
หรือเอาไปทำส้มตำเอาไปทำลาบเนี่ยแปรรูปเพื่อการค้าเอาไปทำเป็นอาหารถูกต้องไหมครับท่านประธาน
ต้องขออนุญาตและต้องได้รับใบอนุญาต ถัดไปครับ ท่านประธานดูฮะ อนุญาตอนุญาตอนุญาต
แบบนี้มีผลทางกฎหมายไหมครับ ไม่มีท่านประธาน ใช้ไม่ได้ไม่ตรงตามมาตรา สี่สิบหก นะครับ อันนี้
ใช้ไม่ได้นะครับ การจะมาอนุญาตแบบตีขลุมครอบคลุมปล่อยไปแบบนี้เลยไม่ได้ผิดระเบียบครับ
เพราะว่ามันมีระเบียบในการออกใบอนุญาตอยู่และใบอนุญาตเนี่ยก็มีหน้าตาเป็นแบบฟอร์มตามที่ประกาศในกำหนดกฎกระทรวงด้วย
แล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านประธานดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย ท่านรัฐมนตรีเนี่ยหมายมั่นปั้นมือจะให้มีการขออนุญาตจริงหรือเปล่า
ถัดไปครับ มีมาตรา เจ็ดสิบแปด ท่านประธานในการควบคุมการบังคับใช้มาตรา สี่สิบหก อยู่
เขาบอกว่า ถ้าคนที่ละเมิดมาตรา สี่สิบหก เนี่ยนะครับมีโทษ มีโทษอาญาถึงขั้นจำคุกด้วยท่านประธาน
แต่ผมถามว่าเอ๊ะแล้วมีใครบังคับใช้อำนาจตามมาตรานี้บ้างแล้วหรือยังนะครับ
คือผมกลัวว่าท่านจะมาบอกว่าเออนี่ไงก็หมอวายโยบอกแล้วนี่ไงว่าเนี่ยฉันน่ะประกาศเป็นสมุนไพรควบคุมแล้วนะนะครับ
แล้วก็เนี่ยมีมาตราสี่ สี่ สี่ ห้า สี่ หกเนี่ยสี่ หกก็ควบคุมแล้วไงแล้วก็กำลังที่จะดำเนินการอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
แต่ผมถามว่า ถ้าท่านจะตอบแบบนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะได้เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าตอนที่ท่านประกาศออกมาเป็นสมุนไพรควบคุมอะท่านไม่เคยบอกพวกเราเลยว่าเฮ้ย ต้องมาขอใบอนุญาตนะ
ผมถามว่าประชาชนที่นั่งฟังกันอยู่ทางบ้านเนี่ยนะครับมีใครรู้ไหมครับว่าการประกาศกัญชาเป็นสมุนไพรควบคุมเนี่ยต้องขอใบอนุญาตด้วย
และที่ขายกันอยู่ทั้งหมดเนี่ย ผิดหมดเลยเพราะไม่มีใบอนุญาต ถัดไปครับ
แต่ผมจะให้ดูขั้นตอนการขอใบอนุญาตท่านประธานครับมีกฎกระทรวงการอนุญาตให้ศึกษาวิจัย อ่ามีหนึ่งนะศึกษาวิจัยใช่ไหมส่งออกนะครับจำหน่ายแล้วก็แปรรูปเพื่อการค้านะครับ
อยู่ในข้อสี่นะครับคือข้อสามเนี่ยเป็นข้อของการวิจัยข้อสี่คือข้ออื่นที่ไม่เกี่ยวกับการวิจัย
ถ้าวิจัยเนี่ยจะต้องมีข้อสามในวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามวงเล็บสี่ครบทุกอันแต่ถ้าท่านจะแค่ขายส่งออกหรือว่าแปรรูปเพื่อการค้าเอาแค่นี้แล้วกัน
ต้องใช้เฉพาะในกรอบสีส้ม เรามาดูในกรอบสีส้มครับว่า ประชาชนที่จะขอใบอนุญาตเพื่อ ส่งออกเพื่อขายเพื่อแปรรูปทางการค้าเนี่ย
เขาจะต้องยื่นขอยังไงประชาชนน่าจะสนใจเรื่องนี้หนึ่งครับคนที่จะมาขออนุญาตอะต้องส่งแผนที่อันเป็นบริเวณถิ่นกำเนิดของสมุนไพรควบคุมที่มีตามระบบนิเวศตามธรรมชาติ
อะไรวะเนี่ย งงไหมฮะ งง เพราะว่าอะไรท่านประธานกลับไปอันเดิมครับ มาตรา สี่สี่สี่ห้า จุดประสงค์ของกฎหมายนี้คืออะไรครับ
คุ้มครองสมุนไพร
เขาต้องการคุ้มครองสมุนไพรไม่ใช่คุ้มครองประชาชน
เขาถึงต้องให้ส่งแบบฟอร์มถิ่นกำเนิด
สมุนไพรมันอยู่ตรงไหนตามระบบนิเวศของมัน

ข้อตกลงระหว่างคนที่จะมาขอเนี่ย

จะต้องตกลงว่าดำเนินการปลูกสมุนไพรควบคุม
เพื่อทดแทนณบริเวณถิ่นกำเนิดสมุนไพรควบคุม
ที่มีระบบนิเวศตามธรรมชาตินั้น
ทำไมต้องไปนั่งปลูกทดแทนในระบบนิเวศเดิมเลย
ก็เพราะว่าเขาต้องการควบคุมอะไรฮะเขาต้องการคุ้มครองอะไรท่านประธาน
เขาต้องการคุ้มครองตัวสมุนไพรไง

แล้วผมถามว่าโอเคไม่เป็นไรถ้าท่านจะบังคับใช้ตามนี้ก็ได้

ผมถามว่าประชาชนตาดำคนไหนเนี่ย
จะมีสักกี่ผู้คนที่จะสามารถทำข้อตกลง
ในเรื่องตกลงว่าจะปลูกสมุนไพรควบคุมคืนนะ
ที่ที่มันเป็นแหล่งกำเนิดสมุนไพรตามระบบนิเวศเนี่ย
ประชาชนตาดำๆจะทำได้จริงไหมฮะ
ถ้าผมเป็นประชาชนนั่งฟังอยู่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยตายแล้ว

แล้วใครที่ทำได้ท่านประธาน ในทุนใหญ่หรือเปล่า
ถัดไปครับ นอกจากนั้นท่านประธานครับ
อันนี้ท่านสุทินพูดไปเยอะแล้วผมจะไม่ลงเยอะแล้วกันนะครับ
นอกจากนี้ตอนนี้สถานการณ์ในประเทศไทยครับ
ยังขัดกับความตกลงระหว่างประเทศด้วย

ที่มีมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะท่านประธาน
มีก่อนผมเกิดมาโหนานมากตอนนั้นผมยังเป็นวุ้นอยู่เลย
ผมเกิดปีแปดเจ็ดเนี่ยนะฮะ และมีประเทศเข้าร่วมปัจจุบันเนี่ย
ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ประเทศ เกือบทั้งโลกท่านประธานทั้งโลกมี
มีประเทศอยู่ประมาณสักสองร้อยอะบวกลบนิดหน่อยนะครับ
แล้วแต่ท่านจะใช้นิยามไหนนะครับ

สิ่งที่ประเทศไทยขัดเนี่ยนะครับก็คือขัดมาตรายี่สิบสามมาตรายี่สิบแปด
และมีสิ่งที่สำคัญท่านประธานผมไฮไลท์ตัวสีแดงไว้คือ
มันมีบทลงโทษด้วยท่านประธาน

ถัดไปครับ ผมให้ดูมาตรายี่สิบสาม ยี่สิบแปดนะครับ

ถ้าประเทศภาคีนะก็คือประเทศไทยเนี่ยนะ
ถ้าจะปลูกกัญชาเฮ้ยปลูกได้ปลูกได้ไม่ได้ว่าอะไร
ปลูกได้นะครับเพื่อจะเอาผลผลิตนะ
แต่ประเทศนั้นต้องตั้งสถาบันหนึ่ง

ใช่ไหม ที่ท่านจะเอามารับซื้อเอามาควบคุมขึ้นทะเบียนอะไรต่าง
ซึ่งโอเคนะครับและจะต้องทำยังไงครับ

สถาบันนี้นะครับจะต้องกำหนดขนาดของพื้นที่นะครับของเนื้อที่
แล้วก็ตำแหน่งของพื้นที่ด้วยว่าจะให้ปลูกตรงไหนได้บ้าง

แล้วก็จะต้องให้คนมาขออนุญาต
และไม่ใช่อนุญาตเฉยต้องมีใบอนุญาตให้เขาไปด้วย
และในใบอนุญาตนั้นก็ต้องเขียนชื่อของเขาอย่างชัดเจน
มีเนื้อที่มีขนาดมีปริมาณที่ปลูกนะครับ

จะต้องมีอำนาจโดยสมบูรณ์

การส่งออกการนำเข้าหรือการคงคลังเอาไว้
ซึ่งกัญชาทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว

ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ท่านพยายามทำตอนปีหกสามหกสี่เนี่ย

ให้อย.ซื้อคนเดียวนะอะถูกต้อง

และมีออยคนเดียวมาขออนุญาตร่วมกับรัฐวิสาหกิจ
วิสาหกิจชุมชนกับรพสตเฮ้ย

แต่ปัญหาคือตอนนี้มันไม่เป็นแบบนั้นไงท่านประธาน

มันเป็นความผิดพลาดเชิงเทคนิค

แล้วที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันอันตรายตรงไหน

เพราะว่ากฎหมายระหว่างประเทศมันไม่มีสภาพบังคับภายในใช่ไหมท่านประธาน

แต่มันมีมาตราสิบสี่ท่านประธาน
ไปชี้แจงเขาว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้

ถ้าสมมุติว่าเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่โอเคอะ
อันนี้ไม่โอเคนะครับ
เขาสามารถแจ้งไปยังประเทศภาคีสมาชิก

ห้า ประเทศก็เกือบทั้งโลกนะท่านประธานหักประเทศไทยออกเนี่ย
ให้มีมาตรการต่างแซงชั่นได้ทางเศรษฐกิจ
ยกตัวอย่างเช่นมาตรการปิดกั้นการนำเข้าและส่งออก
ซึ่งเฮ้ยท่านประธาน
ทำไมเราถึงต้องเอาประเทศชาติไปเสี่ยงขนาดนี้ด้วยเนี่ย
มันคุ้มจริงเหรอกับผลประโยชน์ทางการแพทย์
ตอนเบื้องต้นน่ะ ถัดไปครับ
และตรงนี้ก็ยังมีความอาจจะเข้าใจผิดอะไรกันนิดหน่อย
นะครับ คือตามอนุสัญญานี้นะครับมีการจัดประเภทของยาเสพติดเอาไว้สี่ตารางสี่ประเภทแล้วกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แต่เรียงไม่เหมือนเมืองไทยของเมืองไทยเนี่ยอันตรายสุดอยู่เบอร์หนึ่ง
แต่ของเขาอันตรายสุดอยู่เบอร์สี่ เบอร์สี่เนี่ยมีเฮโรอีนแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยกัญชาอยู่ทั้งเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ครับ แล้วตอนช่วงประมาณปีสิบแปดเนี่ยฮะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแถวๆเนี้ยนะครับเขาก็ปลดออก ปลดออกจากสี่ท่านประธาน แค่ปลดออกจากสี่นะแปลว่ายังอยู่ใน หนึ่งนี่ฮะ
ตัวอักษรสีแดงไว้อะ ประกาศล่าสุดเลย ยี่สิบเจ็ด พฤษภาปี สองสิบสองเนี่ยเห็นไหมเห็น cannabis and its resin ไหมฮะอยู่ข้างล่าง ตารางข้างบนเห็นไหมเขียนว่า schedule หนึ่ง สรุปกัญชาเนี่ยก็ยังเป็น narcotics อยู่ใน schedule หนึ่งของตัวประกาศของ ยู เอ็น อยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าเราไม่ถกเถียงกัน
แล้วกันนะครับ เดี๋ยวสไลด์ลงนิดนึงครับ ท่านประธานครับ สรุปแล้วเนี่ยนะครับ โอเคขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่าพวกเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับกับกัญชาทางการแพทย์และถ้าปลายทางมันจะไปสุดที่ตรงไหนเนี่ยก็ whatever เลยได้ไม่มีปัญหาแต่ขอให้มันควบคุมให้มันอย่างถูกต้องเถอะนะครับกับตัวเขาเองด้วยแล้วก็ประชาชนที่อยู่โดยรอบโดยเฉพาะเด็กกับเยาวชนอันนี้ผมขอจริงๆ แต่
ปัญหาคือว่าตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับทำให้ประเทศไทยของเราอะมันมาอยู่ในจุดที่มันเริ่มเกิดความเสียหายทั้งในประเทศและอาจจะมีความเสี่ยงระหว่างประเทศแล้วด้วย ผมไม่
แน่ใจว่ามันเกิดความเสียหายระหว่างประเทศขึ้นจริงแล้วมากน้อยแค่ไหน แต่ในประเทศเนี่ยผู้ใหญ่ผมผมโอเค ถ้าเขารู้เรื่องเขารู้
เรื่องแล้วนะเขามีอัตนัดเขามีความรู้สึกนึกคิดเพียงพอเขาอยากจะเสพเรื่องของเขาแล้วนะครับแต่เด็กกับเยาวชนเนี่ย มันยังไม่ได้
ประธานความรู้สึกนึกคิดของเขาอะยังยังไปไม่ถึงเราต้องร่วมดูแลเขาและราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยก็มีออกประกาศมา
ที่ประเทศไทยท่านประธานตอนนี้เรากำลังจะฟื้นจากโควิดถูกต้องไหมครับเราต้องการจะเปิดการท่องเที่ยวถูกไหมแต่ เรากลับมาโดนในเรื่องนี้แทนที่เราจะได้จังหวะนี้ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยนะครับหรือแม้แต่ไอ้เรื่องนี้เราทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อดึงนักท่องเที่ยวเข้ามายังได้เลย
เป็นว่าตอนนี้มันกลับผลักไสนักท่องเที่ยวออกไป ซึ่งอันนี้มันน่าเสียดายมาก นอกจากนั้นเนี่ยยังมีเรื่องของการทูตอีกท่านประธาน ผมกินข้าวกับท่านทูตที่อยู่เมืองไทยที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เขาตอนนี้เขากังวลมากท่านประธานว่าเฮ้ยมากินข้าวในเมืองไทยนี่จะมีแอบ
ผสมกัญชาลงไปหรือเปล่าเพราะว่ากฎของสถานทูตเขาเนี่ยสามารถถูกเรียกตรวจเลือดเรียกตรวจปัสสาวะเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้แล้วถ้าสมมุติว่าผลเลือดหรือผลปัสสาวะของเขาเนี่ยมียาเสพติดหรือมีกัญชาโผล่ขึ้นมาเขาถูกส่งกลับถูกปลดจากการเป็นทูตแล้วส่งกลับประเทศเขาทันทีเลย อันนี้ก็คือทำให้ทูตที่ปฏิบัติงานอยู่ประเทศไทยเขาก็กลัวด้วยท่านประธานครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราไม่ถูกเถียงกันละกัน
เดือน สองสาม เดือนอย่างเงี้ยแล้วท่านเว้นระยะเวลาให้เท่าไหร่สี่เดือนแต่ท่านรู้ว่าปิดเทอมใหญ่สามเดือนเหลือเดือนเดียว ไม่มีทางเลยท่านประธานไม่มีอันไหนเลยไม่มี
ทางที่จะคิดได้เลยว่ากฎหมายลูกมันจะออกมาทัน ไม่ใช่กฎหมายลูกโทษกฎหมายควบคุมมันจะออกมาทันท่านประธานเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ปัญหาคือว่าณวันที่แปดเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับท่านประธาน
โอเคขอย้ำอีกรอบนึงว่าพวกเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ

ที่ผมส่งเข้าไปในสภาเนี่ยนะเพื่อที่จะให้มันเกิดการควบคุมเกิดขึ้นเนี่ยมันมันผ่านช้าเพราะว่าเนี่ยมันปิดเทอมไปสามเดือนมันไม่ทันจริงๆนะแล้วก็เพิ่งจะตั้งกรรมาธิการกันวันที่แปดเนี่ยไม่มีทางทันเลยเพราะฉะนั้นเอางี้ละกันประชาชนไม่ต้องกังวลเลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะออกประกาศยืดระยะเวลาออกไปก่อนหรือผมจะยกเลิกไอ้ประกาศนั้นไปก่อนเนาะแล้วให้กลับไปใช้เดิมก่อนแล้วยังควบคุมกันเหมือนเดิม

แต่ปัญหาคือว่าท่านประธานครับจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ย ประชาชนสามารถปลูกกันได้เยอะแยะมากมายจริงหรือเปล่ามันมีตัวเลขอะไรบางอย่างที่คลุมเอาไว้ แล้วกำหนดโควต้าของการปลูกหรือเปล่าตั้งแต่ตอนนั้นผมจะชี้ให้ดูก็คือว่า ตอนนั้นเนี่ย บอกว่าจะต้องให้คนปลูกเป็นวิสาหกิจชุมชนถูกต้องไหมครับ

และผมถามว่า ใครล่ะ ที่ได้ทำงานร่วมกับรพสตเป็นหลักประชาชนตาดำๆร้องเรียนเข้ามาเยอะแยะท่านประธานว่าโอ้ยหมอขอไปแปดเดือนแล้วยังไม่ได้เลย แต่ผมเห็นบางคนขออาทิตย์เดียวได้เลยท่านประธาน แล้วจำนวน

แต่ในประเทศเนี่ยผู้ใหญ่ผมโอเคถ้าเขารู้เรื่อง

ก็เพราะว่ามันเป็นการสร้างคลินิกไงท่านประธานก็แหมสร้างทำของทำจัดโซนมันได้อยู่แล้วแต่ว่าถามว่าคุณหมอเขาใช้จริงหรือเปล่า ถัดไปครับ คุณหมอไม่ได้ใช้นะ
ท่านอันเนี้ยคือข้อที่หกของกรมการแพทย์ใช่ไหมครับคือการใช้กัญชาในการเพิ่มคุณภาพชีวิตในผู้ป่วยระยะประคับประคองจำได้ใช่ไหมครับข้อหกอะนะครับซึ่งโอเคนะจริงๆผมถือว่าโอเคเลยแต่

ษาโรคอะไรได้บ้างครับ ถัดไปครับ แล้วไอ้ไก่ย่างไม้มะดันกันกับหมูยอกันและลาบกันเหล่านี้เนี่ยครับมันตำรับ แพทย์แผนอะไรครับเนี่ย ถัดไปครับ เนี่ยคือ เอ่อเอากัญชามากินใส่ อาหารนะครับมันไม่ได้เป็นเพื่อการแพทย์อะท่านประธานเนื่องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะต้อง ถามท่านจริงๆกับว่า
แล้ว ท่านจะทำเพื่อการแพทย์จริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่ท่านพูดกับสิ่งที่ท่านทำเนี่ย มันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับ เอาสไลด์ลงได้ครับ สรุปสุดท้ายนะครับท่านประธานครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ผมและพรรคก้าวไกลเนี่ยสนับสนุนกัญชาทางการแพทย์จริงๆนะ แล้วผมก็สนับสนุนมาตั้งแต่ยุคก่อน ที่ท่านอนุทินจะเข้ามาแล้วเพราะว่าประเทศไทยอะกัญชาทางการแพทย์อะเริ่มมาตั้งแต่
เดือนกุมภาปีหกสองตั้งแต่ก่อนที่ท่านอนุทินจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้ว เป็นมาตั้งนานแล้วนะครับก็ไม่นานมากแล้วกันแต่ว่าเป็นมา
อนแล้วกันนะครับ แต่ว่า พอมันมาปลดล็อกเนี่ยแค่ช่วงในเดือนเดียวเดือนกว่าเนี่ยท่านประธานปัญหามันเกิดเยอะแยะมากมายอย่างที่ผมได้นำเสนอไปส่งผลกระทบทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศระหว่างประเทศด้วย ในประเทศไทยในผู้ใหญ่ที่มีความรู้สึกนึกคิดแล้วเนี่ยที่รู้เรื่องแล้วยังยังทำตัวเองเนี่ยก็เอาว่ากันไปอีกทีนึงแต่ในส่วนของเด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับอันนี้สำคัญจริงๆเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะรับรู้หรือเข้าใจ
นะครับเอาชีวิตเอาอนามัยของประชาชนมาเสี่ยงโดยเฉพาะเด็ก แล้วก็เยาวชนนะครับจริงๆไม่ใช่เสี่ยงด้วยมันเกิดความเสียหายขึ้นจริงแล้วตามที่ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยบอก เสี่ยงต่อการเกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจ เสี่ยงต่อการเกิดความสูญเสียทางการท่องเที่ยวเสี่ยงต่อการเกิดความสูญเสียและความเสียหายทางการทูต และรัฐมนตรี